เป็นเหตุการณ์น้องผู้หญิงอายุสิบสี่ปี

ล่าสุดคุณพ่อมาหาน้องแล้วนะคะ
พอมาถึงเนี่ยโอ้โหคุณพ่อปล่อยโฮเลยค่ะ

หลังจากที่ไม่ได้เจอกับลูกนานถึงสิบสี่ปีแล้วค่ะ
ทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ จุดกำเนิดเนี่ยเริ่มต้นมาจาก
คุณกัญญาพักศิลปรายะ
ซึ่งเธอเป็นนายกอบตตำบลโพธิภัยศาล
อำเภอกุศุมารจังหวัดสกลนคร

แชร์ข้อความเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ประกาศตามหาตัวนายชิดนำสกุลดวงตา
เป็นพ่อของน้องวาวาหรือว่าเด็กหญิงสุดารัฐ

น้องไปประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม

ตั้งแต่สี่เมษายนที่ผ่านมา
คือคุณกัญญพักบอกว่า
น้องวาวาพลัดพรากจากพ่อตั้งแต่แบบเบาะ

น้องเคยบ่นอยากเจอหน้าพ่อสักครั้ง
จึงฝากพี่จ๋าพี่จ๋าก็คือคุณกัญญาพัก

ให้ช่วยตามหาพ่อให้น้องด้วย

หลังจากนั้นค่ะเพจบิ๊กเกรียน
ซึ่งคนติดตามเยอะได้นำเรื่องราวมาโพสต์
แล้วก็มีการแชร์ต่อเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
หลังจากนั้นค่ะก็มีชาวเน็ตช่วยกันค่ะ

เพื่อตามหาพ่อของน้องวาวา

ว่าพ่อลูกเขาอาจจะได้พบหน้ากัน
แล้วก็อยากให้น้องวาวาที่นอนเจ็บหนักอยู่
น้องจะได้มีกำลังใจฟื้นขึ้นมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ

เพราะมีคนแจ้งมาบอกว่าสามารถติดต่อพ่อของน้องวาวาได้แล้วนะคะ
คุณพ่ออยู่ที่บ้านผืออำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกด
แล้วก็พี่จ๋าก็คือคุณกัญญพัก
ซึ่งเป็นนายกอบตเนี่ยก็ได้พาคุณพ่อเดินทางไปหาน้องวาวาที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพบรรยากาศที่พ่อลูกเขาได้เจอหน้ากันนะคะ
คือไม่ได้เจอกันมานานสิบสี่ปี
น้องนอนอยู่บนเตียงไม่ได้สติ ไม่รู้สึกตัว
คุณพ่อไปถึงเนี่ยก็โอ้โหปล่อยโฮเลยค่ะ
จับมือจับเท้าลูกคือใจหนึ่งก็ดีใจที่ได้เจอหน้าลูกใจหนึ่งก็เศร้าใจนะ
ต้องมาเจอลูกในสภาพแบบนี้ครั้งแรกหลังจากที่ไม่เจอกันสิบสี่ปี
คือ สิ่งที่มันเป็นปฏิหาร มีนักข่าวเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าคุณพ่อเนี่ย
หลังจากที่สัมผัสลูกสาวครั้งแรก ปรากฏว่าเครื่องวัดชีพจรของน้องวาวาค่ะ
มีการตอบสนองเหมือนกับว่าน้องสามารถรับรู้ได้ว่าคุณพ่อมาหาน้องแล้วนะ
โอ้โหพอภาพนี้ปรากฏขึ้นค่ะก็สร้างความสะเทือนใจให้กับคุณหมอแล้วก็พยาบาลไปตามตามกันนะคะ
แม้ว่าน้องเองจะนอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงก็ตามค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าน้องเนี่ยน่าจะรับรู้ได้คือสัมผัสเนี่ยนะ
พ่อแม่ลูกความปรารถนาของตัวเองที่เป็นจริงนะคะ
หลังจากที่รอคอยมานานซึ่งหลายคนก็ช่วยภาวนาขอให้น้องวาวาฟื้นขึ้นมา
หน้าพ่อด้วยสายตาของน้องเองแล้วก็ขอให้น้องปลอดภัยหายในเร็ววัน
ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าน้องยังคงอยู่ในอาการโคม่านะคะ
ช่วยกันส่งแรงใจไปให้น้องด้วยนะคะ ค่ะ
สื่อโซเชียลถ้าใช้ในทางที่ดีมันก็ดีแบบนี้นะคะช่วยเหลือคนได้เยอะเลยนะคะ